คุณผู้ชมฮะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าชดเชย
หากท่านมีอาการไม่พึงประสงค์หลังจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
ที่รัฐบาลจัดหาให้ตอนนี้มันมีข้อมูลออกมาที่แน่ชัดแล้วนะครับ
ทางเลขาธิการสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.
นายแพทย์จเด็ดธรรมทัศอาลีนะฮะเปิดเผยบอกว่าสปสชตอนนี้
ได้ทำหลักเกณฑ์ในการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยหลักเกณฑ์เป็นแบบนี้ครับ
จะจ่ายค่าชดเชยแก่ผู้ที่มีผลข้างเคียงหรือผลไม่พึงประสงค์จากวัคซีนโควิด สิบเก้า
แบ่งออกเป็น สาม กรณีคือ หนึ่ง กรณีการเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร
จะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน สี่แสนบาท
กรณีที่สองนะครับกรณีการสูญเสียอวัยวะพิการจะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น บาท
และกรณีที่สามกรณีการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจะได้รับค่าชดเชยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
ในขณะนี้ได้มีการลงนามในหลักการไปแล้วครับ
ก็เหลือเพียงการลงนามประกาศของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติทั้ง สิบสาม เขตเท่านั้น

ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
สามารถส่งเรื่องให้ทางคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติระดับเขต
พิจารณาเพื่อขอรับค่าชดเชยได้ทันทีนะครับ
หรือท่านจะยื่นไปที่สาธารณสุขจังหวัดหรือสสจจังหวัด
หรือโรงพยาบาลที่ท่านได้รับการฉีดวัคซีนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช้เวลาไม่เกินห้าวันเขาจะมีขั้นตอนที่หน่วยงานจะพิจารณา
แล้วก็จะเบิกค่าชดเชยให้แก่ท่าน
ส่วนผู้ที่มีผลข้างเคียงจากวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ก่อนหน้านี้
ก็คือไปฉีดมาก่อนหน้านี้แล้วเราจะเข้าหลักเกณฑ์ตรงนี้ได้ไหม
เพราะหลักเกณฑ์เพิ่งจะลงนามเพิ่งจะออกกันมา

ก็สามารถที่จะยื่นขอค่าชดเชยย้อนหลังได้
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยอัตราการจ่ายเงินชดเชยของประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์
ก็จะคล้ายกับมาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นแหละครับ
มาตรา สี่สิบเอ็ด ของพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย

ในการที่จะป้องกันแล้วก็ชดเชยเยียวยาให้กับประชาชน
ทางรัฐเขาดูแลจัดการนะครับ

ซึ่งหากมีหลักประกันไว้ให้แก่ผู้ที่รับการฉีดเนี่ย

มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็ทางคุณหมอบอกว่าก็คงไม่จำเป็นที่ต้องพิสูจน์นะ
ว่าผลข้างเคียงมันเป็นความผิดของใคร
ความผิดของยาหรือไม่ความผิดของการฉีดหรือไม่อะไรเนี่ย
แต่ถ้าท่านได้รับผลกระทบ ท่านได้รับเงินชดเชยแน่ๆ
ก็อย่างน้อยคนที่ไปฉีดก็จะได้มั่นใจมากขึ้น

เมื่อกี้มีกรณีของการฉีดและเสียชีวิตใช่ไหม

จะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดและเสียชีวิตหรือเปล่า

แต่ว่าผู้ชายคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาทำงานคือขับรถเอ็กซเรย์

เพราะว่าต้องขับไปตามที่ต่างแล้วก็เจอคนเยอะ

ปรากฏว่าพอฉีดวัคซีนป้องกันโควิดไปสองวัน

ครอบครัวก็มีการจัดงานศพตั้งแต่เมื่อคืน
ค่ะที่วัดศรีรัตนารามที่นนทบุรี
โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือนายสมชายม่วงวังอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำงานเป็นพนักงานขับรถเอ็กซาเรย์ตามหน่วยงานต่าง
แล้วด้วยความที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็เลยได้ฉีดวัคซีนก่อน
ก็ตัวนายสมชายไปฉีดจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
คุณหมอเนี่ยชันสูตรหลังจากการเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณหมอบอกว่าเสียชีวิตจากกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน
ทีนี้ทางครอบครัวก็สงสัยประเด็นการเสียชีวิตของนายสมชายอยู่
อย่างคุณพ่อค่ะบอกว่าพอลูกชายฉีดวัคซีนมาวันหนึ่ง
ลูกชายก็บ่นกับเพื่อนบอกว่ามันมีอาการเหมือนกับคลั่นเนื้อคลั่นตัว

ตอนแรกพ่อบอกว่าได้ยินแบบนั้นพ่อยังไม่คิดอะไร
เพราะว่าปกติลูกชายก็แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัว
ทีนี้วันนั้นตัวลูกชายออกไปบ่อตกกุ้งกับเพื่อน
จู่มีอาการเลยค่ะตอนนั้นหายใจไม่ออก

เพื่อนที่ไปด้วยกันก็โทรเรียกรถพยาบาล
ปรากฏไม่ทันเสียชีวิตแล้วนะคะ
ครอบครัวบอกว่าจริงไม่ได้โทษนะ
ว่าการเสียชีวิตมาจากวัคซีน
แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วยังไม่รู้เลยว่าเหตุผลอื่น
มันคือเหตุผลอะไรที่ทำให้นายสมชายเสียชีวิต
ฟังเสียงหน่อยนะคะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่พ่อก็ยังสงสัยอยู่

ได้รู้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตมาจากอะไร

เพราะว่าตอนนี้คนในครอบครัวก็เสียใจมากแล้ว
ที่ลูกชายจากไปอย่างกระทันหันดังนั้น
ไม่เอาละขอเอาศพมาประกอบพิธีทางศาสนาเลยละกันนะคะ